ของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณเองก็ยอมรับนะครับ

โยกย้ายหรือว่าการซื้อขายตำแหน่งของตำรวจในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคแปดครับ

ไปฟังเสียงของการให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิทย์ก่อนเข้าร่วมประชุมคอรมอลกันหน่อยครับ
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของท่านพลเอกประวิทย์นะครับ
ทางด้านของนายวิทยาแก้วพาราดัยนะครับ
อดีตสมาชิกสปทก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย
พลตำรวจโทเทศาสิริวาโทบอกว่า
ถ้าเอากันจริงที่นี่ก็ไม่ใช่ที่เดียว
แต่ว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตัดสินใจไปแบบนั้นแล้ว
ก็เป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชาระดับสูง
หรือว่าถ้าตำรวจภูทรภาคแปดมีการวิ่งเต้น
นครบานก็มีมากกว่านี้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
คนที่รู้ตัวเลขดีที่สุดก็น่าจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ทางนี้หากจะมองว่าการย้ายผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๘
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสะสาง
แต่อย่าคิดว่าเรื่องจะจบจากนี้จะจัดการต่อไปหรือไม่
เพราะเรื่องซื้อขายตำแหน่งไม่มีผู้เสียหาย
ไม่มีใครกล้าเดินไปเปิดตัวโดยเฉพาะในนครบานนะครับ
แล้วก็จะหมกเม็ดปัญหาตำรวจเอาไว้ใต้พรมแบบนี้ตลอดไปหรือไม่
เพราะเมื่อถึงฤดูการโยกย้ายก็มีคำสั่งย้ายกันทีเดียวนะครับ
ซึ่งไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องอันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของ
ทางด้านของนายวิทยาแก้วประดัยนะครับ